เชื่อว่าการเป็นอิสระเนี่ย
มันรับใช้ประชาชนได้ได้ดีกว่า

นะครับเราบังคับให้คนเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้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

มันไม่ต้องไปถกไปถกกันเรื่องความขัดแย้ง
แก้รัฐธรรมนูญเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นงานที่คิดว่าเราน่าจะทำได้ในความสามารถของเราอะครับ

ผมก็ไปเรียนท่านว่าท่านเป็นคนชวนผมเป็นรัฐมนตรีใช่ไหม
ผมก็เรียนท่านว่าผมขอลาออกจากพรรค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

เมืองมันแข่งกันว่าแต่ละเมืองมีคนเก่งอยู่

มีหลายคนถามว่าจะทำอะไรอันแรก

ถ้าเราเป็นคนมีลูกเล็กเนี่ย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

คือนโยบายที่ตอบโจทย์ของคนทุกคนน่ะ

อย่างผมมองก็มีอย่างน้อยเจ็ดร้อยเรื่องอะ

เริ่มจากปัญหาพื้นฐานของคนนะ

ไม่ใช่โครงการที่แบบสร้างความฝันอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่เดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องเส้นเลือดฝอยใกล้ตัวเอง

นี่เป็นปัญหาสองเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนมาก
ก็คือเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องสุขภาพ
กทมมีปัญหาเรื่องสาธารณสุขอันหนึ่งคือเราไม่มีเจ้าภาพนะ ถ้าเราดูต่างจังหวัดเนี่ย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

เพราะกทมเนี่ยเรามีบัตรทองอยู่สักสามล้านใบมั้ง แล้ว

ต้องทำเรื่องปฐมภูมิให้ดีขึ้น

ส่วนเรื่องคุณภาพชีวิตที่เป็นปัญหาระยะยาวที่ต้องเหมือนกับวิ่งมาราธอนน่ะ

จริงแล้วก็ไม่ต้องลบเลยนะเพราะว่าผมผมก็เคยอยู่เพื่อไทยอะมันเป็นข้อเท็จจริงอะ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
แต่พอเรามาเล่นบทของการเมืองท้องถิ่นเนี่ย
คงต้องดูว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับ การทำงานมากที่สุดนะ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
บังคับให้คนเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้
แต่ว่าเราทำในสิ่งที่เราเราไม่ได้โกหกใครอะ
คนในเพื่อไทยผมก็ยังคุยกันนะก็เป็นเพื่อนกัน
ท่านสสท่านสก เจอกันก็แลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ไม่ได้มีความผูกพันเชิงนโยบายเชิงทรัพยากร
แต่ความสัมพันธ์ในแง่เพื่อนยังมีอยู่ครับไม่มีปัญหาครับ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
เราสุดท้ายถ้าเกิดประชาชนไว้ใจเราก็ทำงาน
ถ้าประชาชนให้คนอื่นทำก็ไม่เป็นไร เราจะช่วยคนที่มาก็ได้
เราไม่ได้ดูคู่ต่อสู้เท่าไหร่นะ เราดูตัวเราเอง

งั้นไม่ว่าจะมีคนเปิดตัวกี่คนเนี่ย เราก็ทำแคมเปญเราไปอย่างนี้แหละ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
เช่นอาจจะทำไปดูไปช่วยเด็กในชุมชนทำมูลนิธิ
อย่าไปคิดว่าโลกขาดเราไม่ได้อะ
แล้วผมว่าผมไม่เล่นการเมืองมีคนรุ่นใหม่เยอะแยะเลยที่จะเข้ามาถูกไหม